ทีมเยือนได้ประตูจากมากอสวินิซิอุสเหมาคนเดียว สอง ลูกนะคะ นาทีที่ ห้า และ สามสิบแปด
นอกจากนั้นก็ได้ประตูจากธนันชัยชมบุญนาทีที่ สิบสาม
ณัฐวุฒิศรีหลังไพโรจน์นาทีที่ ยี่สิบ
เลิศชายอิสราสุวิภากรนาทีที่ สามสิบ
แล้วก็อัธพงศ์เผือดลาดพร้าวนาทีสุดท้ายค่ะ
ส่วนเจ้าบ้านนะคะได้จากนนทพันธ์โพพืชตั้งแต่นาทีที่สองแล้วก็กุกู้นาทีที่ยี่สิบส
จักรพลศรีนาราเหมาคนเดียวสองลูกนะคะนาทีที่ยี่สิบและสามสิบสาม
ส่วนประตูชัยของมังกรเทพได้จากเมธาสิทธิ์มีเพียรในนาทีสุดท้ายค่ะ
ขณะที่เจ้าถิ่นนะคะได้ประตูจากกฤษฎาพรทองขาวนาทีที่สิบหก
แล้วก็ทศพรโอทองนาทีที่ สามสิบสี่
พร้อมกับเป็นหนึ่งในสองทีมที่ยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันกับสุราษฎร์ธานีค่ะ
แต่ว่าประตูได้เสียการท่าเรือดีกว่าค่ะ
โปรแกรมการแข่งขันในวันนี้นะคะเวลาบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ
ส่วนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดบันทึกการแข่งขันเวลา สี่ทุ่มสิบห้านาทีนะคะ
ก็คือคู่สี่โมงครึ่งกรมทางหลวงเจอกับธรรมศาสตร์ยังบลัดนะคะ
ส่วนคู่เย็นมีหกโมงครึ่งค่ะนนทบุรีเจอกับราชนาวีค่ะ